ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะคนเป็นพ่อเป็นแม่โอ้โหใจหายใจคว่ำจริงนะคะ
ที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการครับคุณแม่ลูกอ่อนค่ะคือลูกเนี่ย
อายุแค่สิบเอ็ดวันเป็นเด็กผู้ชายนะคะแม่ก็กล่อมลูกเข้านอนตอนหัวค่ำ
ดึกคือตีสามกว่าเกือบตีสี่แล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมาจะมาให้นมลูก
แต่แม่ก็เอ๊ะได้ยินเสียงเหมือนขวดน้ำขวดนมอะไรร่วง
หันไปดูงูเหลือมค่ะกำลังจะเลื้อยเข้ามุ้ง
นี่ค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสามกว่านะคะ
ถ้าเกิดเอาเวลาตามกล้องวงจรปิดอะนะนี่ก็ตีสี่นิดนิด นี่ค่ะ
งูเหลือมตัวใหญ่เลยคุณผู้ชม
ประมาณสามเมตรได้นะคะความยาวนี่ค่ะที่เขาถือออกมานี่ค่ะ น้ำหนักเป็นสิบกิโลนะคะ
แล้วคนที่จับงูออกมาคือพ่อเด็กนายสำรานนินแก้วอายุสี่สิบปีนะคะ แล้วเด็กที่อยู่ในบ้านเนี่ยอายุแค่สิบเอ็ดวัน
เด็กชายธีรพัฒนินแก้วหรือน้องนานี่นะคะโอ้โหถ้างูตัวนี้เนี่ยมุดเข้าไป
ใกล้ใกล้กับเด็กเนี่ยนะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะแม่นี่หัวใจจะวายอะค่ะ
หันไปเห็นงูแบบเนี้ย อยู่ใกล้ใกล้กับลูกอะ นี่นี่ตัวใหญ่นะคะครับ โอ้โห
แม่ลูกเขานอนอย่างเงี้เหรอ แม่ลูกเขานอนอย่างเงี้ยสองคนสองคนแม่ลูก เออ อืม
แล้วตอนเนี้ย ลูกก็นอนอยู่เนี่ย อืมพอลูกพอลูกนอนอยู่ปุ๊บ แล้วก็ เอ่อ
งูมันก็เข้ามาเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บมันก็มาชน พอมาชนขวดน้ำ
พอชนขวดน้ำเสร็จคนขวดน้ำล้ม พอขวดน้ำล้มแม่เขาก็ลุกขึ้นมา
ตื่น เขาก็เห็นงูขดอยู่ ขดอยู่ตรงเนี้ยนะ ขดอยู่ตรงเนี้ยอยู่ใต้ใต้ใต้ใต้มุ้งเนี่ย ใต้ขา
ใต้ขาเนี่ยเด็กก็นอนอยู่ตรงเนี้ยมันก็ขดอยู่พยายามจะหาช่องที่จะเข้าไปเอากินเด็ก
โอ้โหนี่ค่ะคือเด็กอยู่ในมุ้ง งูพยายามจะมุดเข้าไปในมุ้ง ครับ
เด็กอายุแค่สิบเอ็ดวัน แล้วคุณพ่อเป็นคนจับงูออกมา
แต่ว่าตอนเกิดเหตุคุณพ่อไม่อยู่นะคะนี่เด็กตัวเล็กนิดเดียวค่ะ นี่ค่ะ ใช่ฮะ
โอ้นี่นี่ตัวนี้เนี่ยโอ้โห พ่อบอกหัวใจจะวายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกือบเกือบตีสี่นะคะ
ครับนี่ค่ะในซอยวัดแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
คุณแม่ค่ะที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะนางสาวกิติยานามยงอายุสามสิบห้า
เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะนี่คุณแม่นะคะคุณแม่บอกว่าตอนค่ำก็กล่อมลูกนอน
อืมเป็นห้องพักคนงานนะคะลูกชายคือน้องนานี่เพิ่งคลอด
สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองคือแบบเบาะเลยนะคะห้องพักคนงานก็เป็นห้องเล็ก
ห้องของแม่อยู่ชั้นสองครับงูเหลือมยาวสามเมตรนะคะน้ำหนักสิบกิโล
เข้าไปในห้องแล้วแม่ก็คือหลับไปแล้วนะ
แต่ตอนประมาณสักตีสามสี่สิบห้าเกือบเกือบตีสี่ได้ยินเสียงลูกร้องหิวนมเลยตื่นขึ้นมา
นั่งอยู่ในมุ้งจะป้อนนมลูกสักพักขวดน้ำล้ม
ก็เลยมองดูที่ปลายเท้านะคะนอกมุ้งเห็นงูเหลือมตัวใหญ่เลย
แล้วเหมือนกับพยายามจะเลื้อยมุดเข้ามาในมุ้งแล้วก็เด็กอยู่ในมุ้งอยู่ใกล้ใกล้เลยนะคะ
แม่บอกโอ้โหตะโกนเรียกสามีที่อยู่ห้องข้างอันดับแรกเลยคืออุ้มลูกออกไปก่อน
นี่ค่ะแม่เลยบอกไม่อยากจะนึกถ้างูมุดเข้าไปในมุ้งได้เนี่ย

ภาวะเรียกแฟนบอกให้มาดูหน่อย งูอยู่ในห้อง
เรียกมาดูมาช่วยเอาลูกออกไปที หนูก็กลัวภาวะ ตัวเก่ง
ลุกไม่ขึ้นอยู่ในมุ้ง ตัวแข็งอยู่ คือตกใจตัวแข็งเลย
ปลายขา จ้ะมันเลื้อยไปอยู่ใต้โต๊ะ อยู่ตรงปลายขาเราเลยเหรอ
ขดอยู่อยู่ใต้โต๊ะไล่ก็ไล่ไม่ออก
ก็ไม่ไปใช่ไหมไปที่เรารู้เพราะงูไปชนขวดน้ำเหรอจ้ะ
ตกใจที่ว่าขวดน้ำมันล้มด้วย ก็เลยตื่นขึ้นมาดู
ตอนนั้นเราปิดไฟไหม ไม่ปิดเปิดไว้ทั้งคืน นี่นะคะ พ่อก็มาช่วย ครับ
นี่ค่ะก็ช่วยกันจับงูออกมานะคะไปเรียกเพื่อนคนงานที่อยู่หอเดียวกัน
เดียวกันนะคะให้มาช่วยกันจับแล้วพ่อบอกว่าไม่ได้จับง่ายนะคะ
เหมือนงูตัวนี้แรงเยอะมากใช้เวลากว่าจะจับได้เนี่ยสี่สิบห้านาที
แล้วพ่อบอกสงสัยมันคงหิว สงสัยหิว ท่าทางจะหิวโซมาเลย
นี่ค่ะก็ใส่กระสอบครับก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินี่
ก็เรียบร้อย นี่คงหาไม่เจอเลื้อยไปเลื้อยมาขึ้นข้างบนได้ยังไงก็ไม่รู้
แล้วเด็กอยู่ตรงนั้น นะคะ ไปเห็นเด็กนอนอยู่ฮะ ครับ